ตำรวจไปล่อซื้อยาไอซ์ห้ากิโลกรัม
ขยายผลนะคุณในการค้นรัง
ปรากฏว่ามีคนร้ายพยายามหลบหนี
ตกลงมาจากบ้านชั้นสี่นะฮะ
ตกลงมาบาดเจ็บอยู่ตรงซอกกระถาง
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกนะครับ
ประมาณสี่ห้าทุ่มตำรวจสพพระประแดงรับแจ้งเหตุเลย
มีผู้บาดเจ็บอาการสาหัสหมดสติ
ตกจากอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้น
ที่ถนนสุขสวัสดิ์บริเวณปากซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหกแยกห้า
ที่ตำบลบางจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรประการ
ตกลงมาตรงนี้พอไปถึงที่เกิดเหตุฮะ
ไปเจอเจ้าหน้าที่ปปศตำรวจปศ.

และเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังให้การช่วยเหลือในคนนี้

ก็คือนายธนกรอนุโชธอายุ ยี่สิบสี่ ปี
มีบาดแผลที่ศีรษะแล้วก็นอนหมดสติ

ที่ทางชุดปฏิบัติการป้องกันและปรับปรามยาเสพติด
ทำการล่อซื้อไอซ์จำนวนห้ากิโลกรัม
ก็นัดหมายส่งยากันที่บริเวณหน้าห้าง

ถนนสุขสวัสดิ์ตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดง
ก่อนเจ้าหน้าที่ทำการขยายผล
มาตรวจค้นอาคารพาณิชย์จุดเกิดเหตุ
พบวัยรุ่นชายหญิงเกือบสิบคนพักอยู่ในห้องพักนะครับ
โดยจังหวะที่เจ้าหน้าที่แสดงตัว
ปรากฏว่านายธนากรได้พยายามวิ่งหลบหนีจากชั้นสี่
แล้วเกิดพลัดตกลงมาโอ้โหตกมากระแทกด้านล่าง

กล้องวงจรปิดมีนะแต่เสียคุณผู้ชมจับภาพไม่ได้ตอนตกด้วยนะฮะ
นายเก่งอายุห้าสิบสามปีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นกำลังจะเปิดไฟปิดไฟนอน
จู่ก็มีตำรวจมาขอค้นบ้าน

แต่ตำรวจก็ยังยืนยันจะขอค้นนะครับ

เธอก็เลยบอกว่า เอาไฟฉายมาเดี๋ยวจะไปส่องดูให้
ก็คือยังไม่ยอมให้เข้าบ้านเดี๋ยวฉันไปส่องดูเอง
ปรากฏเดินไปถึงตรงซอกพุ่มไม้ตกใจฮะ
เพราะผู้ชายคนหนึ่งนอนขดตัวอยู่
รู้ว่าเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
กระโดดลงมาเพื่อจะหนีตำรวจนะครับ

เป็นตำรวจจริงจะมาค้นอะไรหรือเปล่านะครับ

ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาที่บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ